วันนี้มาดูเรื่องของผู้หญิงคนนึงหน่อยนะคะ
นั่งดูทีวีอยู่บ้านกับครอบครัว
อยู่ดีได้ยินเสียงดังโครม

รถกระบะพุ่งชนผนังบ้าน

แต่ก็เคราะห์ดีนะไม่มีใครเป็นอะไรถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ว่าเขาเชื่อนะว่าที่ไม่เป็นอะไรแบบนี้
เพราะว่าวิญญาณสามีเนี่ยมายืนบังอยู่แล้วก็ปัดเป่า

ไปดูที่เหตุการณ์ที่นี่นะคะ
อยู่ที่บ้านทัพหกอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา

เจ้าของบ้านคือนางแม้นหวังปักกลางอายุเจ็ดสิบแปดปีนี่แหละค่ะ
บ้านหลังนี้ปลูกอยู่ริมถนนทางหลวงชนบทสายสาม
จะถูกรถกระบะชนบ้านพังเสียหาย
เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
แม้นก็เปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เธอกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่กับญาติรวมหกคน

แต่พอตั้งสติได้ก็เรียกชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือคนขับรถ
แล้วก็ลูกสาวที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แม้นบอกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่า

เเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน

ก็เชื่อว่าน่าจะมาช่วยปัดรถกระบะ
ไม่ให้พุ่งชนคนในบ้านนะคะ
ที่บอกว่ามีวิญญาณสามีมาช่วยยืนบังปัดเป่าให้
แต่เรื่องของคดีเรื่องของเหตุการณ์
ตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจสอบความเสียหาย
นะคะพบว่าเสาไฟฟ้าถูกชนหักหนึ่งต้น

มีเศษเสาไฟฟ้าที่หักล้มมีสายไฟพาดตกลงมา
ส่วนสารพระภูมิก็แตกหักขณะที่กำแพงบ้านก็มีร่องรอยการถูกชนพังเสียหายหมดนะคะ
ตำรวจภูทรศรีคิ้วก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีด้วย
บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่านางธิตาพรชานอกอายุสี่สิบห้าปี
เป็นคนขับรถกระบะมาพร้อมลูกสาวอายุสิบสามปี
กลับจากเปิดท้ายขายของในอำเภอปากช่องระหว่างทางกลับเนี่ย
คนขับเผลอหลับในค่ะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้ต้องรอทางบริษัทประกันภัยรถยนต์มาตรวจสอบและประเมินค่าเสียหายต่างก่อนนะคะ
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทกับคนขับรถกระบะเอาไว้แล้วนะคะ